ชายคนนี้วัยสี่สิบสี่ปีเขาเครียดค่ะ
เครียดแล้วก็ปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์สูงกว่า สี่สิบ เมตรที่นครนายก

สุดท้ายต้องตามแม่ให้แม่ปีนขึ้นไปช่วยเจรจาด้วย

ก็สำเร็จแล้วก็ลงมากันทั้งแม่ทั้งลูกด้วยความปลอดภัย

เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่อะลงมา

ตะโกนเกลี้ยกล่อมลูกชายอยู่ข้างล่าง
ที่เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
เกลี้ยกล่อมอยากให้ลูกชายลงมาจากเสา

แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้านะคะ
ที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก

นายแดงเป็นนามสมมุติค่ะอายุสี่สิบสี่ปี
ปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ตำรวจเองก็มาเจรจาเกลี้ยกล่อมนะคะ

เสาเนี่ยดูสิมองขึ้นไปเนี่ยมันสูงมากนะคะ

ก็ต้องนำเบาะลมเนี่ยเอามากางไว้ข้างล่าง
เตรียมความพร้อมเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
กลัวว่าเขาจะตัดสินใจกระโดดลงมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการไปเชิญตัวนางรอดนะคะ
มันดาของผู้ก่อเหตุมาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย
คือเบื้องต้นเนี่ยเราทราบมาว่าชายคนนี้เขาเครียด
เนื่องจากว่าไม่มีเงินไปผ่อนค่ารถจักรยานยนต์
ที่ค้างชำระมา สี่ถึงห้า เดือน อันนี้เป็นภาพมุมสูง
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามจะแบบให้เห็นหลายมุม
สำหรับเหตุการณ์นี้ก็เอาโดรนไปบินถ่ายภาพมาให้เห็นด้วยนะคะ ครับ
เห็นความสูงของเสาโทรศัพท์แล้วก็การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เห็นตั้งแต่เขาปีนขึ้นไปถึงกลางเสา

ไม่มีเงินผ่อนค่างวดรถมา สี่ห้า เดือนแล้ว

ก็เลยเครียดตัดสินใจทำแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ลูกก็ไปไม่มาส่ง ทางบริษัทเขาก็โทรว่าให้เอารถไปคืน ถ้าไม่ไปคืนเขาก็จะดำเนินเรื่องจับ เขาซื้อรถมานานยังครับยาย สี่ห้าเดือนเนี่ย เนี่ยพ่อเป็นคนซื้อแต่ลูกก็ไป แล้วใครเป็นคนซื้ออะครับ ฟังเสียงชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า

ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูมาช่วย

ตัวนายแดงเองเนี่ยเคยปีนเสาโทรศัพท์มาแล้วนะ

กว่าจะลงมาเนี่ยก็ตีสองของวันถัดไป

มึนเมาตลอดแล้วก็ไม่มีงานทำ
ส่วนเหตุการณ์นี้หลังจากเจรจาไปได้

เบื้องต้นก็นำตัวลงมาอย่างทุลักทุเลแล้วค่ะ

ผู้ชายคนนี้มีประวัติการป่วยเป็นจิตเวทด้วย
เดี๋ยวจะให้แพทย์ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ